ชาวบ้านในพื้นที่เขาช่วยกันถ่ายภาพเอาไว้
เพราะว่าตั้งใจอยากให้เห็นทะเบียนรถ
เพราะว่าทำไมรถคันนี้เป็นรถกระบะสีขาวแต่งซิ่งนะคะ
แล้วก็ไปเบิ้ลเครื่องเสียงดังมาก
แล้วก็ไปเบิร์นยางคือควันดำขโมงเลยนะคะจนชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าออกมาตะโกนด่า
ครับรอปภมาเป่านกหวีดไล่แต่ก็ยังเบิร์นยางแบบควันดำเลยอะค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนแล้วสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ

ถ่ายภาพจะได้ให้เห็นป้ายทะเบียนรถนะคะว่าเป็นของใครเนี่ยรถคันนี้
ก่อเรื่องสร้างความวุ่นวายในตลาดแบบนี้ได้ยังไงดูควันดำนะ
ยิ่งพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ใกล้นั่นนะเห็นไหม เต็มเต็มเลยฮะนะฮะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะลงพื้นที่ไปที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์
ถนนรื่นรมตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ ตลาดนี้คนเยอะค่ะ
คุณผู้ชมคนก็มาจับจ่ายซื้อของกันนะคะนี่ค่ะบรรยากาศของตลาด
ประธานตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นายอำนวยแซ่เห่าอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าอ๋อเหตุการณ์ตามคลิปภาพน่ะเหรอเกิดขึ้นช่วงเย็นประมาณห้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้เอง
ตอนนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็อยู่ระหว่างการตั้งร้านประชาชนบางส่วนก็เริ่มมาเดินทาง
ซื้อของอะไรกันในตลาดแล้วปกติตลาดเขาจะคนเยอะตอนกลางคืน
เป็นตลาดเย็นตลาดใช่ ช่วงเย็นเย็นเพิ่งเริ่มจะตั้งร้านตั้งอะไรกัน
แต่คนก็เริ่มเยอะกระบะสีขาวคันนี้แต่งซิ่งขับเข้าไปเลย
มีรถนำหน้าสองคันด้วยนะคะเป็นรถของแม่ค้าที่กำลังจอดเพื่อจะนำของลง
แต่กระบะคันนี้ไปเบิ้ลเครื่องไล่หลังรถของแม่ค้าด้วยอะอืม
เสียงดังมากแล้วควันเนี่ยโอ้โหดำเต็มถนนเลยนะคะ
ทุกคนตกใจ รถกระบะไม่หยุด ไม่ลงมาไม่อะไร
คนตะโกนเรียกรอปภเป่านกหวีดคนตะโกนด่าขับหนีไปเลย
และนอกจากนี้นะคะไปดริฟท์รถเป็นวงกลมอะค่ะ ครับ
ที่จุดกลับรถ แล้วก็ขับหนีไป โอ้โห
จะเบิ้ลไม่เคยมีในตลาดไม่เคยมีไม่เคยมีแล้วก็ทำ
ผมว่ามัน มันแรงเกินไปอะก็อยากฝากว่าอย่าทำแบบนี้
ถ้าทำแบบนี้มันมันอันตรายก็ไปถึง บาดเจ็บแล้วเสียชีวิตได้
ตกใจค่ะเหมือนว่าสมมุติว่าเป็นเด็กเดินเกิดข้ามถนนมาตรงนี้
อาจจะแบบโดนชนได้เพราะว่าตรงนี้มันจะแบบคนพลุกพลาดมาก
บางทีเด็กก็จะข้ามถนนไปมาแต่ว่าตอนที่ขับมาน่ะ
เห็นได้ยินเสียงแบบขับเร็วเหมือนสนามรถซิ่งเลยอะค่ะ ตกใจเหมือนกัน
นี่คือนางสาวธิติมาอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของร้านในตลาดแล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปนะคะ
บอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงรถผ่านหน้าร้านนี่เสียงดังเลยและนี่ตำรวจสภเมืองตรัง จับได้แล้วนะคะ
คนขับรถกระบะแต่งซิ่งเบิ้ลเครื่องควันดำคนที่อยู่ในคลิป นี่ไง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
แยกวังต่อตอนนั้นอยากระบายความเครียด ให้เหตุผลว่าอยากระบายความเครียด ก็เลยขับรถกระบะซิ่งด้วยความเร็วแบบคุมสติไม่ได้ สุดท้ายพอโดนจับก็บอกว่าอยากจะขอโทษทุกคนขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าตัวเองต้องติดคุกเนี่ยนะถ้าพ้นโทษออกมาขอรัอืม ครับบปากว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแล้วค่ะ
โอ้โหที่แน่ก็โดนไปข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือเม็ดแอมเฟตามีนนะคะ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ขับรถหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้เห็นที่จอดรถกำแพงบ้านก็ดำ เวลาถอยรถเข้าบ้าน
นี่ต้องขยายผลให้ถึงบ้านเพื่อนคนนั้นด้วยนะ

ปัญหาครอบครัวไปเสพยาบ้ากับเพื่อนนะครับ